มาดูความคืบหน้าสำหรับบรรดาญาติและก็ครอบครัว
ของผู้ที่เป็นกรณีดังเลยก็คือนายเอ็มและคุณนิต้า
ซึ่งนายเอ็มนี่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายแฟนสาวก็คือคุณนิต้า

เอ็มเพราะว่าตอนนี้ถูกอยู่ในคุก
ใช่แล้วเห็นว่าแม่เอ็มหิ้วแคบหมูไปเยี่ยมใช่ไหม

หลังจากที่เราถามคุณแม่ไปหลายครั้งเหมือนกันนะคะ

คุณแม่ก็ตอบอย่างแรกเลยช่วงที่อยู่ที่สอนอก่อน

ตอนนี้เอ็มถูกควบคุมตัวแล้วนะ

บอกไม่รู้ที่คุกไหนไม่รู้จะไปยังไง
แต่สิ่งที่ตอบมาแบบนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็วิเคราะห์นะ

สงสัยคือไม่กล้าที่จะไปเจอหน้ากับลูกชาย

และอีกอย่างหนึ่งก็รู้สึกว่าลูกชายจะเกลียดเธอหรือเปล่า

ไปเจอว่าเธอดื่มสุราอยู่แล้วลูกก็กลับบ้านไปทันทีนะคะ

ก็เลยอยากให้คุณแม่ได้เจอกับลูกชาย
ก็คือคุณเอ็มนะคะพาไปเลยค่ะ
พาคุณแม่ก็คือนางรำไพรสิงโห
แม่ของนายชัยชนะสิริชาติหรือเอ็ม

เพราะยังไงแม่กับลูกก็ต้องเจอกันนะ
สายเลือดตัดกันไม่ขาดอยู่แล้วนะฮะ

พาแม่ของนายเอ็มไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบปี
ที่แม่และลูกจะได้เจอหน้ากัน
และเป็นครั้งแรกหลังจากที่เกิดเรื่องราวขึ้นมา
สำหรับคิวการเยี่ยมเมื่อวานนี้ได้รอบที่ สิบห้า
ระหว่างที่รอแม่ก็คือคุณรำไพ
มีการไปเลือกซื้อนมกล่องซื้อคุกกี้
แล้วก็ซื้อแคปหมูให้กับลูกชาย
แต่ว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้ส่งถึงมือคุณเอ็มโดยตรงนะ
จะต้องส่งให้เจ้าหน้าที่เรือนจำเอาไปให้คุณเอ็มอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช้เวลาไม่นานนะคะสำหรับการพูดคุย

ก็คือคุณแม่เข้าไปในโซนในส่วนที่เขาจัดไว้ให้
หลังจากพูดคุยแม่ก็ออกมา
แล้วก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังหลังจากที่ได้เยี่ยมลูกชาย
บอกว่าพบลูกชายในสถานะผู้ต้องขัง
เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้นผมก็ถูกตัดสั้น
ทันทีที่เจอหน้ากันนะคะคุณเอ็มร้องไห้ออกมาเลย
และสอบถามสารทุกข์สุขดิบ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผ่านทางโทรศัพท์ที่เรือนจำเตรียมเอาไว้ให้
โดยมีกระจกกั้นกลางถ้าใครเคยดูภาพยนตร์จะนึกภาพออก
ประจันหน้ากันนี่แหละแต่ว่ามีกระจกกั้น
แล้วก็จะพูดคุยกันจะต้องยกโทรศัพท์ฝั่งนู้น
ก็ต้องยกฝั่งเมียก็ต้องยกเป็นการพูดคุยกัน
คำแรกที่ลูกชายที่พูดกับลูกชายนะคะก็คือ
บอกรักลูกชายแล้วก็บอกว่าเป็นห่วงเท่านั้นแหละค่ะ
เอ็มร้องไห้พร้อมกับขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป
และบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเพราะรู้สึกเครียด
ยังปรับตัวกับสภาพแวดล้อมภายในเรือนจำไม่ได้
และอยากให้แม่มาเยี่ยมที่เรือนจำบ่อย
ด้วยฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ มันอึ้ง มันก็บอกว่าแม่ขยันมามาเยี่ยม
ผมบ่อยนะ ถามว่าลูกกินข้าวยังยังไม่ได้กินอะไรเลยแม่ จน
เที่ยงจนบ่ายนี่ยังไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ เราได้สอบถามเขาเพิ่ม ถาม ทำไมไม่กิน ถาม
ผมกินอะไรไม่ได้เลยแม่หนูบอกหนูบอกว่าทำตัวดีดีนะ
ลูกจะติดนานแค่ไหนหนูก็ทำตัวดีดีลำบากยังไงอะหนูก็ต้อง
ทนเพราะหนูทำเขาเขามายังไงเขาก็ต้องตัดสันนานเพราะว่า
หนูทำของเขาเขาก็เจ็บเขาก็ปวดแล้วหนูมาอยู่อย่างงี้
หนูก็เจ็บหนูก็ปวดก็เท่าที่หนูตีเขานั่นแหละความหมาย
พูดกลับมาเหรอครับแม่ผมขอโทษ
นอกจากแม่นายเอ็มที่ไปเยี่ยมนายเอ็มเมื่อวานนี้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วนะคะมีอีกคนนึงไปเยี่ยมเหมือนกันเป็นเพื่อนของนายเอ็มค่ะซึ่งเล่ากับทีมข่าวเล่าให้ทีมข่าวเราฟังบอกรู้จักนายเอ็มมาได้ประมาณปีครึ่งละที่ผ่านมานายเอ็มเป็นคนที่รักเพื่อนฝูง
และไม่เคยเห็นว่านายเอ็มมีพฤติกรรมรุนแรงด้วยฟังเสียงเพื่อนค่ะ
ตกใจเลยพี่แต่ว่า
ไม่คิดเลยนะไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะเป็นคนรุนแรงขนาดเนี้ยแบบว่าช็อกอะ
ผมก็ช็อกอะผมกับแฟนผมนี่ช็อกเลยอะ ตกใจด้วยพี่แบบว่า ยังไม่คิดเลยว่าเป็นมันอะ
ถ้าผมไม่เห็นคลิปที่มันเอาหน้ามันออกมาอึ้งครับไม่รู้จะคุยอะไรไง
แต่ว่ามันเห็นหน้าเราแล้วมันร้องไห้นะ ผมก็ทำตัวไม่ถูกก็คุยมัน
อยากให้ผมถามมันว่ามันเป็นอะไรอะไรอย่างนี้ทำไมถึงต้องทำอะไรอย่างนี้
มันก็เป็นห่วงมันอยากเจอแฟนมันอย่างเงี้ย มันรักแฟนมันมากจริงพี่นะ
พี่เห็นที่ได้ยินว่าเห็นเขา ฝากให้เราไปบอกแฟนเขาด้วยเขาฝากบอกว่าไง ใช่
บอกว่าขอรูปอยากได้รูป ที่ถ่ายด้วยกัน แล้วก็ให้รอ
ส่วนทางด้านพ่อของน้องนีต้านะครับก็ยอมรับไม่คิดว่านายชัยชนะเนี่ย
จะก่อเหตุทำร้ายลูกสาวจนเกือบตายได้เพราะเคยพูดว่าจะดูแลลูกสาวเป็นอย่างดีไม่ใช่เหรอ
ส่วนผลกรรมที่ฝ่ายชายได้รับนั้นคุณพ่อน้องนีต้ารู้สึกว่าไม่เป็นธรรมครับ
เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดอะไรเลยในขณะที่ลูกสาวของเขาเองได้รับความเจ็บปวด
ได้รับบาดเจ็บทั้งร่างกายและก็จิตใจนะครับส่วนที่แม่ของนายเอ็มออกมาขอโทษกับสิ่งที่ลูกชายก่อเหตุไปนั้น
พ่อนิต้าบอกว่าก็ไม่ได้รู้สึกโกรธหรือว่าเกลียดแม่ของนายเอ็มเพราะถือว่าไม่ได้เลี้ยงดูนายเอ็มมาครับ
ผมไม่ได้ติดใจในตัวแม่ของเขาเลยเพราะว่าเอ็มก็ประกาศแล้วว่าเขาไม่มีพ่อไม่ไม่มีแม่นะครับ
ก็ผมก็เลยว่าการมาขอโทษผมเนี่ยนะ ผมก็ถือว่ามันไม่มีน้ำหนัก เขาไม่มีการเชื่อมโยงกัน เขาเขาไม่ใกล้ชิดกัน ก็ถือว่าผมก็ไม่โกรธแม่เขา
เขาบอกว่าเขาเมายาไงเขาประกาศเลย ว่าที่เขาได้ทำอะ เพราะเขาเมายา ยิ่งผมยิ่งโกรธไปใหญ่เลยทีนี้
แรกเออว่าจะเออนึกว่าเขาบ้าเขาประสาทแต่ไปไปมามาเนี่ยเขาเขาบอกเขาเขาเสพยาแล้วเขาก็เลยไปทุบตีโดยไม่รู้ตัว
ก็ตายอยู่ลูกผม เขาไปโทษความผิดให้กับยา แต่เขาไม่เจ็บเลยอะครับ เขาเขายังโอเคอยู่นะ มือที่เขาตีลูกสาวผมก็ยังมีมือปกติอยู่
หน้าตาเขาก็ยังปกติอยู่นะครับ ลูกกับตาเขาก็ไม่เขียวช้ำเหมือนลูกสาวผม เพราะลูกสาวผมเจ็บกว่าอยู่นะถ้าพูดถึงตอนตอนนี้ครับ
ส่วนอาการของนางสาวนิต้าตอนนี้โดยรวมแพทย์บอกว่าดีขึ้นช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นก็คือสามารถเดินไปเข้าห้องน้ำได้นะคะ
การอักเสบของตาขาวเนี่ยลดลง การมองเห็นชัดเจนขึ้น บาดแผลรอยไหม้ที่แขนแห้งดี ไม่มีการอักเสบ รวมทั้งแผลที่ศีรษะก็ดีขึ้นตามลำดับ
แต่แพทย์บอกว่ายังต้องนอนรอดูอาการอีกระยะหนึ่งซึ่งก่อนหน้านี้แพทย์ก็บอกว่าน่าจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณสี่เดือนนะคะ
ใช่ครับแล้วก็เมื่อวานนี้ที่มีหน่วยงานเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เข้าไปเยี่ยมนีต้านะ
แล้วก็บอกกับนีต้าว่าถ้าหายแล้วอาจจะให้เป็นเหมือนพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นวิทยากรในการที่จะไปบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรุนแรงในครอบครัว
เอาไปบอกกล่าวต่อสังคมกันหน่อยเพื่อเตือนสติเตือนใจคนในสังคมกันนะครับ